งานบุญทีไรตีกันทุกที

นาคก็ไปทำพิธีการโกนหัวเสร็จปุ๊บ

ไปดูคลิปที่มีคนถ่ายเอาไว้ได้ โอ้โหดูสิฮะเละเทะไปหมดนะฮะเนี่ย
มีทั้งไม้ทั้งก่อนหินก่อนอิดค้อนอาวุธตีกันนัวไปหมดเลย
อันนี้คือร้านค้าแห่งหนึ่งนะฮะมีคนเจ็บเยอะแยะมากมาย
ถูกตีเข้าไปจนสลบก็มีเหมือนกัน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในหมู่บ้านเทพพัฒนาตะบนโคกมะม่วงอำเภอประคำที่จังหวัดบุรีรัมย์
ตำรวจสพประคำก็ลงไปจุดเกิดเหตุไปสอบปากคำเจ้าของร้าน
เป็นคนเห็นเหตุการณ์นะฮะพร้อมให้ดูรูปวัยรุ่นที่มาก่อเหตุด้วย
เขาถ่ายไว้เนี่ยฮะสามสี่คนนะ
เจ้าของร้านบอกว่าเมื่อขบวนรถแห่หน้าไปถึงบ้านงานที่มีการเตรียมจัดงาน
วัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์มาตามถนนหน้าร้านกว่าสิบคันตีกันอยู่หน้าร้าน
ไม่รู้ใครเป็นใครไม่รู้ฝั่งไหนพวกใครบ้าง

หนึ่งในนั้นเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็คือนายสุรพงศ์
อายุสามสิบเก้าปีเข้าไปห้ามให้เขาแยกกัน
วัยรุ่นไม่ฟังใช้ไม้ตีเข้าไปครับ
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านสลบล้มลงไปเลย
ตนเองก็เห็นวัยรุ่นอีกคนเอาก้อนหินทุบหัวด้วยนะฮะ

ก็เลยรีบเอาไม้ยาวเข้าไปปัดให้กลุ่มวัยรุ่นเข้าไปโดนตัว
พอเข้าไปช่วยได้นะฮะก็ถูกตีเหมือนกันนะฮะที่ด้านหลังจนฟุบลงไปแล้วก็หมดสติไปนะครับ
ประเด็นคือคนที่โดนตีเนี่ยไปช่วยเฉยนะ
ไปช่วยห้ามแต่โดนตีสลบเหมือกเลยนะคุณผู้ชม
เล็กน้อยที่ใบหน้าแล้วก็ตาข้างขวาข้างซ้ายก็เขียวช้ำไป
อีกสองคนต้องรักษาตัวที่โรงพยาบาลก็คือผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านคนนี้
แล้วก็มีวัยรุ่นอีกคนหนึ่งนะฮะก็บาดเจ็บก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
สำหรับงานบวชนี้เป็นงานบวชของพระพิศนุพงศ์แสงสุวรรณอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
บอกว่าระหว่างที่มีการแห่นาคเนี่ยไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น
มารู้อีกทีว่ามีการทะเลาะกันจนมีคนเจ็บหลังจากที่ขบวนแห่นาคมาถึงที่บ้านแล้ว
นะฮะทีนี้พี่สาวของพระพิศนุพงศ์เองซึ่งเป็นเจ้าภาพการจัดงานบวช
บอกว่าน้องชายบอกว่าเออจริงแล้วเนี่ยอยากจะเอาผิดกับคนที่ก่อเหตุนะ
เพราะว่าทำให้งานบวชเขาพังนะอ่าวงของรถแห่เนี่ยเล่นไม่ได้เลย
คือเล่นไม่เต็มเวลาที่จ้างมาต้องต้องเลิกไปก่อนแต่ว่าต้องจ่ายเงินแบบเต็มราคา
เพราะเหตุการณ์ทะเลาะวิวาสที่มันเกิดขึ้นนะไม่รู้ว่าที่มาที่ไปมันเป็นยังไง
ไม่รู้ว่า จะรับผิดชอบยังไงดีนะอาจจะมีการนัดคนตีกันมาเคลียร์กัน
คือยังไม่รู้ว่าต้องเอาผิดจากใครนะฮะวุ่นวายไปหมดเลยนะครับ
ก็ต้องลองทำเหมือนที่วัดหลายที่เขาทำค่ะ
ห้าวนักจ่ายเลยสามล้าน เออปรับไปเลย
ตีกันโดนปรับแพงไปเลยเอาให้มันสะสมนะคะ